ถ้าคุณผู้ชมสังเกตหน้าจอของเราที่มุมจอเนี่ย
เราจะขึ้นให้ดูเลยว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย

อย่างในประเทศไทยที่หนักก็คือภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็กรุงเทพใช่ไหมคะ

มันต้องเกิดการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
มันปล่อยไว้ไม่ได้เพราะมันส่งผลต่อสุขภาพจริง
เดี๋ยวมาดูที่จังหวัดนครราชศรีมา

มันไม่ใช่หมอกแบบอากาศดีสวยงามอะไร
ระดับสีส้มสูงเกินค่ามาตรฐานนะคะ
เมื่อวานอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า วันนี้ หกสิบเอ็ด

ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย
ได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกประกาศค่ะ
ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ
วางแผนกิจวัตรประจำวันให้เหมาะสม
เลี่ยงการสูดฝุ่นงดหรือลดการออกกำลังกายกลางแจ้ง
ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอแล้วก็น้ำเนี่ยมันจะช่วยขับฝุ่นนะคะ
ขับฝุ่นออกมาได้ทางในรูปของปัสสาวะนะคะ
ดื่มน้ำเยอะอันนี้อันนี้จะดีมากเลย
ควรอยู่ในพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะค่ะ
ต้นไม้ดูดซับฝุ่นนะคะแล้วก็ในอาคารเนี่ย
ต้องมีระบบระบายอากาศฟอกอากาศที่มันมีประสิทธิภาพ
คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความกดอากาศต่ำ
พัดพาหมอกควันไฟป่าจากทางภาคเหนือตอนบน
ทางฝั่งสปลาวเข้าปกคลุมพื้นที่
พี่มิ้วเพิ่งไปหลวงพระบางมาเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว

คนที่นั่นบอกเลยว่านี่คือฤดูเผาป่าของที่ลาวนะ
แล้วมันก็เนี่ยค่ะหลายประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็บ้านเราด้วยอะไรด้วยนะคะ
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวคาดว่าอาจจะมีความกดอากาศสูงจากทะเลจีนใต้
ที่จะพัดลงมาในวันพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้น

พยาวค่ะในอำเภอเมือง เก้าสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ

ปภจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟป่า
ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านหยุดเผาทำแนวกันไฟ
เตือนประชาชนเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งทุกประเภท
หมั่นตรวจดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ
ถ้าไออย่างรุนแรงต้องรีบไปปรึกษาแพทย์

โอ้โห นี่ฝุ่น ฝุ่นนะคะ ครับ
อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างตำบลเวียงคุณผู้ชมน่าตกใจ

เมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาเนี่ย
จัดอันดับเชียงใหม่เป็นเมืองที่อากาศแย่อันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะคะ
เชียงใหม่จะสลับเนอะอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยติดอันดับโลกอะค่ะ
แต่เป็นอันดับที่อากาศแย่นะคะ
ส่วนกรุงเทพอันดับเจ็ดค่ะ
ก็ต้องต้องดูแลสุขภาพ

ในพื้นที่คุณผู้ชมเป็นยังไงส่งข้อความมาคุยกันได้ครับ
วัดค่าเนี่ยได้ตัวเลขร้อยเอ็ดนะฮะหนึ่งศูนย์หนึ่ง

แล้วสูงสุดอยู่ที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาว

นี่ขนาดป่าเยอะนะปรากฏว่าไปดูค่าฝุ่น

สีแดงครับอันตรายต่อสุขภาพครับ

และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไข

บอกว่าแค่ข้ามฝั่งถนนนะพี่มิ้ว
มองข้ามฝั่งถนนมองอีกฝั่งแทบไม่เห็น

แล้วขับรถบนถนนเนี่ยมองข้างหน้าก็แทบไม่เห็น
มันมืดมากคือไอจามตอนนี้หนักมาก

น้องสาวของผู้ชายอายุสามสิบเก้าปีเนี่ยออก
ออกมาบอกว่าพี่ชายไปเป็นครูอาสาที่อำเภออมก๋อยที่เชียงใหม่เจ็ดปี
สุขภาพแข็งแรงไม่เคยเจ็บป่วย
ปรากฏว่าจู่มีอาการเหมือนภูมิแพ้เลือดกำเดาไหลแบบไม่มีสาเหตุ
ปีหกสี่ครับอาการหนักแม่ก็เลยบอกว่ากลับมาที่บ้านที่ระยอง

พอไปตรวจละเอียดครับเป็นมะเร็งโพรงจมูกระยะสองฮะ
แล้วพฤษภาคมปีที่แล้วพี่ชายเสียแล้วนะครับ
ตรวจสอบความเสี่ยงมะเร็งโพรงจมูกครับ
อาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสบางชนิด

อาจจะเกิดจากสารก่อมะเร็งไนโตรซามีนพบได้ในอาหารหมักดอง
หรือการสูบบุหรี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง
ในการเป็นมะเร็งโพรงจมูกให้มากขึ้นด้วยครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับคุณชาลิสาครับ

ยืนยันว่าพี่ชายแข็งแรงดีไม่ดื่มไม่สูบ
แล้วครอบครัวไม่มีใครเลยที่ป่วยจนเสียชีวิต

ก็คาดว่าอาจจะเป็นผลกระทบจากปัญหาฝุ่นละอองนี้หรือเปล่า

หมอแจ้งว่าเป็นมะเร็งที่โพรงจมูกเขาก็แค่แบบบ่นๆว่าทำไมมันมันมันเป็นปัญหาที่มันแก้ไม่ได้สักที
ทั้งๆที่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปัญหาที่ว่าใหญ่โตอะไรเลยไม่ใช่ปัญหาที่ว่าใครก็แก้ไม่ได้แต่ทำไมถึงไม่มีหน่วยงานที่เข้ามาสนใจสักทีว่าจะแก้ที่ต้นตอยังไงจะคุยกับคนที่เผาป่าหรือทำอะไรอย่างนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนคนอื่นมองเป็นปัญหาเล็กๆแต่จริงๆแล้วตอนนี้มันส่งผลต่อสุขภาพของทุกคนอะคือ

ค่ามาตรฐานมาต่อเนื่องกี่วันแล้วเนี่ยเนาะ มันก็ต้องแก้ปัญหาอย่างจริงจังหลายคนก็เลยอยากฟังวิธีการแก้ปัญหาจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าจะแก้ปัญหากันยังไงลองฟังเสียงดูหน่อยดีไหมคะ ครับ ที่น้ำลงอะ
นยำขึ้น ก็เหลือฝั่งต้นตอละ แต่ที่บอกว่าไม่มีทางเลยหน่วยงานเดียวไม่มีทางทำได้ต้องร่วมมือกันหลายภาคส่วน
ต้องทำอย่างจริงจังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ
ถ้าไม่เร่งแก้ปัญหานี้มันจะลุกลามและเรื้อรังนะฮะ